พาไปดูลูกทุ่งมาเป็นกองทัพเลย

ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมนั่นเองค่ะ

ไม่ว่าจะเป็นพี่ยิ่งยงยอดบัวงามค่ะ
นี่แม่ฮายนะคะ

แค่เสร็จภารกิจทอดกระถิ่นที่เรารายงานข่าวไปนะคุณผู้ชม
ก็พุ่งตรงมาคอนเสิร์ตครั้งนี้เลยคุณผู้ชม

นอกจากนี้นะคะยังมีตั๊กกะแตนชนระดาพี่จอยรวมมิตร

น้องหลิวอาจารยานะคะจินตลาฟ้าใส
แล้วก็ศิลปินอีกมากมายมากันเพียบเลยนะคะ
โดยพี่จ่อยเนี่ยค่ะคว้าไมค์ขึ้นไปครวนเพลงเพราะก่อนนะคะ
ซึ่งรายได้ทั้งหมดจากการขายบัตรเข้าชมคอนเสิร์ต
รวมไปถึงการประมูลของรักดารา

ที่กำลังประสบน้ำท่วมอยู่ในขณะนี้

ขอบคุณมากนะเสนอข่าวให้พวกเราตลอดเลย นี่
ซื้อซื้อบัตรนะคะ แล้วก็จองโต๊ะให้ด้วย

ร้องเพลงเดี๋ยวก็จะมอบเงินต่างหากอยู่ด้วย

เก็บไว้ เฮ้ยแต่ก็ให้แสนนึงเฮ้ยแต่ก็ให้แสนนึง
สองแสน คนละนิดคนละหน่อยน้ำน้ำใจคนไทยไม่ทิ้งกันอยู่แล้ว
คุณผู้ชมทางด้านลำยองหนองหินห่าวค่ะคนนี้โอ้โหหนักมาก

ล่าสุดอย่างที่เราได้ดูข่าวนะคะ
น้ำท่วมยันกลางใจเมืองเลยอะค่ะ
แล้วที่สำคัญคุณลำยองเนี่ยคือเขาทำที่นานะคะ

ปรากฏว่าอย่างที่ทราบกันตอนนี้น้ำ

ปีนี้ไม่มีข้าวกินไม่มีข้าวขายด้วย
ไปฟังเสียงคุณลำยองหน่อยค่ะ เห็นบ้านตัวเองน้ำท่วม รู้สึกแบบว่าไม่ไม่ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เลยค่ะ ตรงใจกลางเมืองจังหวัดมหาสารคาม ตรงราชภัฏมหาสารคาม ซึ่งเป็นสถาบันที่ลำยองเรียนจบมาชาวนาลำยองทำนาด้วยเนาะตอนนี้ก็รู้สึกว่าปีนี้ไม่น่า
สงสารค่ะ ตรงนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวอีสานทุกๆท่านนะ ค่ะ ส่งกำลังใจตรงนี้ไปด้วยนะคะ สู้ๆทุกคน